รุมสาบแช่งมือมืดป่วนพ่นสีป้ายสรรเจ้า
คนที่ไปแจ้งตำรวจก็คือร่างทรงที่อยู่ที่สารเจ้านะครับ
สรรเจ้าทองแดงอยู่ที่ชนบุรีดูเอาสีมาพ่นเนี่ยดู
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดนะฮะ
บันทึกภาพตอนที่ผู้ก่อเหตุนะครับเนี่ยครับมาแล้ว เตรียมของมาแล้ว หมดแล้ว
เป็นผู้ชายขี่รถจักรยายนมาจอดที่ทางเท้าศาลเจ้าทองแดง
ที่มาบไผ่บ้านบึงชนบุรีครับจากนั้นก็ใช้สีสเปรย์พ่นพ่นพ่น
ทับชื่อสารเจ้าเลยทำอย่างใจเย็นแล้วค่อยหนีไปฮะ
โพสต์ภาพกล้องวงจรปิดเผยแพร่ในโลกออนไลน์ฮะ
แล้วระบุข้อความบอกว่าหาเรื่องใส่ตัวเองนะครับ
ป้ายมันก็อยู่ของมันดีต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ชอบใช่ไหม
งั้นก็ฝากเอาของกลับไปด้วยนะครับดีมาก็ดีกลับ
ร้ายมาก็ร้ายตอบเตรียมตัวรับได้เลยครับรู้เรื่อง
ขณะที่ชาวเน็ตแล้วก็บรรดาศิษยานุสิตนะครับ
เข้ามาแสดงความคิดเห็นสาบแช่งสิครับสาบแช่งผู้ก่อเหตุ
นายประสานสมคิดคนนี้เขาเป็นร่างทรงประจำสรรเจ้าแห่งนี้
ที่ผมที่ผมบอกไปแจ้งความเล่าบอกว่าเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีลูกศิษย์ครับมาบอกว่าป้ายสารเจ้าเนี่ย
ถูกคนเนี่ยเอาสีสเปรย์ไปพ่นนะทำให้เสียหาย
เขาจึงย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าป้ายของสารเจ้าสองจุด
โอ้โหมีสีพ่นทั้งนั้นเลยแบบแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

ซึ่งภาพที่โพสต์ในเฟซบุ๊คเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น
ของสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
เขาก็ไปแจ้งความที่สพบ้านบึงแล้วนะแล้วก็เอาภาพนะครับของผู้ก่อเหตุ
มอบให้กับตำรวจด้วยบอกว่าตามจับตัวมาหน่อย
แล้วก็ฝากไปถึงผู้ก่อเหตุนะว่าหยุดซะพฤติกรรมแบบนี้
และอย่าไปทำที่ไหนอีกเพราะว่าสร้างความเดือดร้อน
แล้วทรัพย์สินของคนอื่นเขาเสียหายครับ